แล้วเรื่องนี้ก็เป็นวิภาควิจารณ์มากเลยบอกอ้าวไปทำแบบนี้เนี่ยคือมีใบรับรองไหม
นะฮะแล้วมีแบบเอ่อเรื่องของพื้นฐานในการที่จะไปเรียนรู้มาจากไหน
หรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้อาจารย์เอกบอกอ๋อไม่มีหรอกผมกำหนดขึ้นมาเอง
เพราะผมนั่งนั่งกรรมฐานแล้วก็เห็นว่ามีพลังจิต
ก็เลยเอามาปรับปรุงเป็นวิชาแล้วก็ไปช่วยคน ผมว่าแบบนั้น
นี่อาจารย์เอกนี่ต้องบอกแบบนี้นะครับเขาเนี่ยประมาณสักย้อนกลับไป
ประมาณสักห้าปีก่อนเนี่ยเขาก็โด่งดังมาทิ้งแล้วเพราะตอนนั้นเขาไปออกรายการแฉของมดดำ
แล้วหัวกระแตไม่พูดเลยอีหนุ่มอีชั่วเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนนั้นเขาไปออก
แล้วก็ปรากฏว่าตอนนั้นก็เป็นที่วิภาควิจารณ์อยู่พักหนึ่งแล้วทุกอย่างก็เงียบหายไป
กลับมาอีกครั้งหนึ่งเป็นเพราะอะไรเพราะว่ามีประเด็นเรื่องของกระแสเอาเข้ามา
ไม่ใช่ ล่าสุดเนี่ยก็คือทางฝั่งของคุณเมฆวินัยไกรบุตรแกป่วย อ๋อไม่ใช่เนอะ
แล้วอาจารย์เอกเนี่ยแกไปช่วย เอาเอาเหมือนน้ำแร่หรืออะไรสักอย่างที่เขาศึกษามาใช่ไหม
อืม ถ้าไปช่วยก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นประเด็นเกิดขึ้นในสังคมขึ้นมาอีก
ทีนี้วันนี้ก็มีการพูดคุยกันปรากฏว่าอาจารย์เอกบอกว่าอาจารย์เอกเนี่ยทำด้วยใจบริสุทธิ์
นู่นนี่นั่นปรากฏคนหลังไมค์มาเต็มบอกว่าอ๋อเสียเงินห้าพัน
อ้าว พันห้าหรือห้าพัน คนละ ห้าพัน ห้าพัน เสร็จ เป็นค่ารักษา
ถามอาจารย์เอกในรายการบอกอาจารย์เอกเนี่ยห้าพันเนี่ยเอาไปจริงไหมอาจารย์เอก
ไม่ใช่ลูกศิษย์เป็นคนรับ แปล ว่า ก็เหมือน กันก็เสียเงินอยู่ดีไหมก็อาจารย์เอกเขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยว
เขาบอกให้เช็คเลยว่ามันเป็นเรื่องของลูกศิษย์เขารัก
อันนี้หรือเปล่าพี่หนุ่ม หาเจอละ อ่า ไหนไหนไหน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
ตัดโขนกระแสออกทั้งเทปเลยเบรกหนึ่งนะลูก มันไม่ได้ออกแรงเลยนะ แต่พี่มด

เรียนมาไม่ได้ลบหลู่ เรียนมาจากที่ไหนแล้วใครเป็นคนสอน เออนี่

ไปติดตามแฉคืนนี้ค่ะเปิดเบรกหนึ่งเลยค่ะ
เคคะตัดเนาะโอเคค่ะเชิญค่ะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยก็หลังจากนั้นก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับ
เพราะว่าพอมีเรื่องของของทางฝั่งของคุณเมฆวินัยเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ทีนี้ปรากฏว่าล่าสุดนะฮะทางฝั่งของผู้อำนวยการกองกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกระทรวงสาธารณสุข
ก็คือท่านชาตรีพิญใหญ่นะครับท่านเองก็ได้มีการลงพื้นที่นะฮะ
แล้วก็วันนี้ได้มีการบอกบอกว่าเดี๋ยวจะมีการแจ้งความแล้วนะครับ
เนี่ยนะฮะคือท่านเองเนี่ยไปตรวจสอบสถานบริการนะฮะ
ก็คือเหมือนกับรับเปิดการรักษาของอาจารย์เอกบอกว่ามีการเช่าห้องพักกับทางโรงแรมมาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมปีหกหก
เพื่อเช่าเป็นสำนักงานโดยการกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะฮะ
ทั้งหมดสามข้อหาจะมีการแจ้งก่อนเลยคือหนึ่งกฎหมายเรื่องของสถานพยาบาล
สอง กฎหมายการประกอบอาชีพเวชกรรม สาม กฎหมายการประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทย
แล้วจะมีการเหมือนกับขยายผลไปเรื่อยๆนะฮะมีการติดตามไปเรื่อย
อาจจะไปถึงเรื่องของฉ้อกงประชาชนเลย อย่างนั้นเลยนะฮะเออ
ส่วนห้องที่เปิดทำการรักษานะครับก็จะพบน้ำมันจำนวนห้าขวด
มีการเก็บรวบรวมไว้เป็นพยาหลักฐานเรียบร้อยนะครับในระหว่างการเข้าตรวจสอบนะ
ทางเจ้าหน้าที่เองก็พบผู้ป่วยนั้นเดินทางเข้ามารับการรักษาตัวก็มีการสอบปากคำเพื่อใช้เป็นสำนวนนะครับ
ในการดำเนินคดีเบื้องต้นนะครับก็ทางกรมเองอะสนับสนุนบริการทางกรมเองเนี่ยนะครับ
จะเป็นแม่งาน เพื่อมอบหมายให้กับทางตัวแทนเนี่ยเดินทางไปแจ้งความฟ้องร้องดำเนินคดีต่อไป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
เพียงแต่ว่าผมไม่ได้งอกไม่มีหนวดแบบนี้แหละ ของเขาเป็นหนวด ดำ อื ม
ไม่ใช่เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เมื่อก่อนหนุ่มส่งแขกให้ฉันไง
เดี๋ยวฟังที่มาที่ไปสมัยก่อนอาจารย์เอกเนี่ย
แกแกเกิดขึ้นในสังคมมัน เดี๋ยวก่อนนะขอพูด

ถ้าสมมุติฉันจะดูสิเอ๊ะเดี๋ยวจะฉันพยายามพิมพ์อยู่
เข้แล้วใครเป็นคนหาแขกคนนี้มาวะ
ก็พี่หนุ่มไงครับจะใครล่ะว่าเออ ไม่

แกมีข่าวออกมา ว่าตัวแกเองไปรักษาด้วยวิธีนี้ตั้งแต่ในอดีตแล้ว อืม
แต่ตอนนั้นที่มันดังมันไม่ได้ดังเรื่องของการแบบพลังอย่างนี้นะ
ดังเรื่องของรักษาผ่านโทรศัพท์มือถือ

เหมือนกับวีดีโอคอลแล้วรักษา

ทีนี้ไอ้รายการโหนกระแสก็เลยเชิญมา

ตอนนั้นน่ะเชิญทางฝั่งของเอ่อ

คุณหมอนี่ก็บอกเลยบอกว่าไอ้สิ่งที่ทำแบบนี้

นี่อันนี้อันนี้เนี่ยหมอท็อปเห็นไหมอาจารย์เอก

สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่แบบ
น่าจะมีการเข้าใจไปเอง

คิดไปเอง แล้วก็เลยเชื่อ คิดไปเองว่าเออหาย

ก่อนเธอหล่อมาก ตอนนั้นพี่หนุ่มก็ยังเล่นละครอยู่ใช่ไหม ไม่ได้

ตอนนั้นหนุ่มหล่อมากเนี่ยนะฮะ

อันนี้คือทางตอนนั้นโหนกระแสก็พยายามชี้ให้เห็นว่า
ในมุมของวิทยาศาสตร์เป็นแบบไหนการแพทย์ปัจจุบันเป็นยังไงอ่า

แต่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีการจดแจ้งอะไรนะฮะ
วันนี้ก็เลยจะมีการถูกแจ้งข้อกล่าวหา
มแล้วอะไรที่เป็นยื่นหอกก็เลยส่งแฉต่อ
แต่ว่าไม่แต่เพราะแฉเนี่ยเอามาคนเดียว

แต่ก็เริ่มจากขนกระแสแล้วแขกคนที่หนุ่มกัญชัยเป็นคนส่งให้ฉันค่ะ

เดี๋ยวอาทิตย์นี้กูเข้าคลินิกอีกแล้วคลินิกอีกแล้ว

ถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ด้วยนะพลังอะ
เดี๋ยวนี้ลูกศิษย์เขาก็รักษาได้ แล้ว

กัปตันเครื่องบิน กัปตันขับเครื่องบิน กัปตันขับเครื่องบิน

เอาเรื่องนี้มันจะพิสูจน์ยังไงเพราะว่าสิ่งที่อาจารย์ใช้มันคือมันหายจริงอย่างเงี้ย

เพราะมีคนที่บอกว่าดีขึ้นมีคนบอกหาย
แล้วก็มีคนบอกว่าไม่หาย ไม่จริงอะไรอย่างนี้
แต่ประเด็นคือพอมันมีประเด็นเรื่องของการจ่ายเงินเนี่ย
มีการเรื่องจ่ายเงินเนี่ยเขาต้องไปไล่สืบเลยว่า

เป็นแบบไหนหนึ่งสองสามสี่มีส่วนผัวพันโยงใยมาถึงไหม
แล้วถ้าเกิดมีคนไปแจ้งบอกว่าแค่คนเดียวเลยนะ
ผมจ่ายตังค์ไปแต่ว่าผมไม่หาย จบเลย เนี่ย อืม

ถึงวันนี้หมอชนน่าก็ดูเข้มเลยนะ

เพราะว่ามีการตอนแรกเหมือนอาจารย์ไปท้า ท้าท้าสา

บอกให้มาเลย เดี๋ยวผมไปรักษาเลยถ้าไม่หายเนี่ย
แล้วก็บอกว่าขนาดผอโรงพยาบาลเกี่ยวกับรัฐเนี่ย
ตาบอดมันยังรักษาให้หายเลยมารักษากับผมเลย

สาวที่ว่าตอนนั้นเด็กที่สี่ขวบ
ที่ยาย ที่ดูแลยายกลับบ้านมาซักพงซักผ้า
น้องเตยที่คุณครูมาถ่ายคลิป
แล้วคุณยายแกตาฝ้าฟางข้างหนึ่งบอดข้างนึง
อาจารย์เอกเนี่ยไปรักษาตอนนั้นตาข้างหนึ่ง

อืม บอด สามวันสนิทเลย อืม อาจารย์เอก บอด เอาอีก
บอกอ๋อก็มารักษาไม่ไม่ ไม่ต่อเนื่อง ไม่ต่อเนื่อง
ว่างั้น ตัดสนิทไปแล้ว
สนิทไปละ ใช่ สดกว่าใคร จากที่แบบเห็นเห็นลางๆ